ไปดูเหตุการณ์ฆ่ากันตายที่จังหวัดชายภูมิกันหน่อยนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบสามปีค่ะชอบกินเหล้า
กินเหล้าเสร็จปุ๊บเดินในหมู่บ้านเอะอะโวยวายนะคะ
ไปด่ากราดชาวบ้านทีนี้ชาวบ้านเขาก็ทนไม่ไหว
ไปคว้าไม้ไล่ฟาดทุบหัวจนกระทั่งเสียชีวิตค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสพนบัวแดงจังหวัดชายภูมิก็ต้องลงพื้นที่
ไปที่จุดเกิดเหตุบ้านหนองไฮเหนือตำบลหนองบัวแดงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชายภูมินะคะ
ไปตรวจสอบพบผู้ตายก็คือนายศรีศักดิ์เวียงดินดีอายุสี่สิบสามปี
เป็นชาวตำบลหนองบัวแดงสภาพศพคือถูกตี
ด้วยของแข็งที่บริเวณท้ายถอยใบหน้าเสียชีวิต
ส่วนคนก่อเหตุก็คือนายประดิษฐ์ทันโคกรวดอายุสามสิบเก้าปี
ก็คนในพื้นที่เดียวกันนั่นแหละค่ะ
ยืนถือไม้รอให้การกับตำรวจสอบถามชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์
เล่าบอกว่าผู้ตายเป็นคนที่ชอบดื่มสุรา
ชอบเดินโวยวายไปตามหมู่บ้านเป็นประจำก่อนเกิดเหตุ
เดินไปด่าผู้ก่อเหตุจนเกิดการชกต่อยกันขึ้น
สุดท้ายผู้ก่อเหตุใช้ไม้ฟาดผู้ตายจนเสียชีวิต
ส่วนผู้ก่อเหตุยอมรับบอกว่าบันดาลโทษะ
หลังจากที่ผู้ตายเนี่ยเดินมาตะโกนโวยวายด่าอยู่ที่หน้าบ้าน
ท้าทายญาติของตนเองให้ออกมา
ทีนี้ตัวเองก็เลยออกมาดูพร้อมกับคว้าไม้ที่อยู่ในบ้าน
ทุบบริเวณศีรษะของผู้ตายหลายต่อหลายครั้งจนหมดสติอยู่หน้าบ้าน

สุดท้ายเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบถึงรู้ว่าเสียชีวิตแล้วค่ะ
วนกับเราว่ามันนะผมตั้งใจว่าสิเฮ็ดเราครับเจ็บไฟเดียวหรอกครับ ผมเห็นเราสวนนะผมก็คิดยากเหมือนกันตอนสวนน่ะเราสวนผมนะครับ ผมก็เลยฟาดฟาด ตอนพอเราล้มลงน่ะผมก็เซาฟาดแล้วผมก็เลย
ถือไม้ไปยืนที่หน้าบ้านผมกันถือไม้นะครับคือ ครับแล้ว ก็ล้อมอบตัวอยู่นั่นเนาะ
ตำรวจสพหนองบัวแดงก็ต้องมีการแจ้งความข้อหา
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้แก่ถึงแก่ความตายเนี่ยนะคะ